ซึ่งป่วยจิตเวทและขาดยาคุ้มคลั่งฮะ
เผาบ้านไม่ยอมให้ใครมาช่วยดับไฟด้วย
แต่ที่สำคัญในบ้านนั้นมีคุณยายวัยแปดสิบสามอยู่

ชาวบ้านแจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ทำไงต่อคุณผู้ชมดูนะ
นอนอยู่เฉยๆเขากำลัง

เพื่อนบ้านช่วยกันควบคุมตัวนายออฟอายุสามสิบแปดปีนะครับ
เป็นชายที่ป่วยจิตเวทและมีอาการคุ้มคลั่งฮะ
จุดไฟจะเผาบ้านตัวเอง

ไม่ยอมให้ชาวบ้านชาวช่องหรือแม้แต่ผู้ใหญ่บ้าน
เข้ามาในเขตบ้านเขาทั้งนั้นนะครับ
ทั้งที่ทุกคนจะมาช่วยกันดับไฟที่กำลังลุกไหม้

ซึ่งในบ้านมีคุณยายฉลวยบุญอนันต์อายุ แปดสิบสาม ปี

โชคดีที่เพื่อนบ้านผ่านมาเห็นเหตุการณ์เข้า

แล้วเข้ามาช่วยคุณยายออกมาได้ทันนะครับ

ตอนเกิดเหตุยายก็อยู่กับหลานชายสองคนนี่แหละฮะ
เพราะลูกสาวก็คือแม่ของนายออฟออกไปเอายา
จิตเวทที่โรงพยาบาลนายออฟหลานชายก็เลยเผาขยะ
เก็บมากองไว้ใต้ถุนบ้านเผาไปเผามาไฟมันลามขึ้นบ้านเลยฮะ
ยายพยายามสุดเสียงเลยในการตะโกนเรียกให้คนมาช่วย
แต่คาดว่าโอ้โหยายก็แก่แล้วนะเสียงยายไปไม่ถึงชาวบ้านฮะ
ไม่มีใครได้ยินนะครับยายบอกด้วยว่าหลานชายเคยมีประวัติ
ติดยาเสพติดมาก่อนแล้วก็จนป่วยเป็นจิตเวทในที่สุด
แต่ตอนนี้คือไม่ได้เสพยาแล้วแต่คาดว่าที่คุ้มคลั่ง
เพราะขาดยารักษาจิตเวทนะครับ ค่ะ
มันไม่พอกันไม่ดี เขาไม่ดี ไม่ติดเขาไม่ติด เขาติดยาติดอะไรไหม
ยาตอนหลังนี้เขาไม่ค่อยได้กินยาโรงพยาบาลโรคจิตโรงพยาบาลที่กรุงเทพอะ เขาส่งยาแล้วหลังไม่ค่อยได้ไปหา เนี่ยก็รักษานะแต่ขาดยาในการรักษา

พยายามหาน้ำไปดับนะฮะแต่มันดับไม่ได้นะครับ
เบื้องต้นได้มีการส่งตัวนายออฟผู้ก่อเหตุ
ไปยังโรงพยาบาลอ่างทองเพื่อรักษาอาการคุ้มคลั่งก่อน
แล้วก็จะมีการสอบสวนในภายหลังแล้วก็ส่งบำบัดรักษาต่อไปนะฮะ